สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่พร้อมกับการกลับมาของลมหนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ
ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทย
แน่นอนแล้วครับว่าเป็นปัจจัยสำคัญมาจากการที่แผ่มาของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นจะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ช่วงแรกที่แผ่เข้ามาอย่างที่ได้เจอกันนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน

ซึ่งฝนเหล่านี้เองเกิดจากการที่ลมหนาวเข้ามาช้อนความชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มก่อนหน้านี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะค่อยเย็นลง
และแน่นอนแล้วครับว่าถ้าหากในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนโดยเฉพาะอีสานเนี่ยนะครับ
เริ่มเย็นพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องนะครับฝนนั้นก็จะเริ่มกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนด้วยนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องรออีกนิดหน่อยนะครับ
ลมหนาวจะค่อยเคลื่อนตัวจากพื้นที่ภาคอีสานลงมาภาคกลาง
แล้วก็ไปยังพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้หมอกอาจจะหนาหน่อยในตอนเช้า
ใครที่ใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฟ้าสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง

วันนี้จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น

อาจจะมีเยอะหน่อยแถวบริเวณฝั่งตะวันตก
นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคเหนือภาคกลางเนี่ยนะครับฝนหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
เหลือบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างบางส่วนนะครับ
สังเกตนะครับว่าในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ

กลุ่มฝนกลุ่มนี้แหละครับจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญครับ
ที่จะช่วยดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเข้ามาเสริมทัพ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะทำให้อากาศนั้น
มีการคาดการณ์ว่าจะหนาวต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนในระยะนี้
ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ